เสิร์ฟพี่เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ละลายในปากแต่ไม่ละลายในชาม
ส่วนพี่นะคะเป็นผัดไทยโบราณ

ตั้งอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลคลองขลุงหมู่สองตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
สายเนื้อต้องมาพี่เบิร์ตชอบรู้เลย

จัดให้จ้ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นโอ้นั่นแหละค่ะ
ถึงบอกไงว่าละลายในปากแต่ไม่ละลายในชามนะคะ
เนื้อน่องเอ็นสามชั้นอ่า
ผ้าขี้ริ้วปากน้ำ

ได้พี่สั่งไปก่อนเลยนะจ๊ะ
ค่ะพี่พี่ต้นเผื่อจะเปลี่ยนใจ
ไปดูเมนูผัดไทยหน่อยสูตรเด็ดฮะ
ผัดไทยสูตรต้นตำรับแบบนี้

เขาบอกว่าเขาทำเองสูตรเด็ดเลยนะจ๊ะ
คือสูตรเด็ดเคล็ดลับต้องเอาเส้นไปลวกกับน้ำร้อนก่อน
แล้วค่อยมาผัดเพราะบางร้านเนี่ยเอาเส้นแข็งไปผัดเลย
ลวกก่อนเนี่ยเส้นมันจะหนึบในปากเหนียวนุ่มนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งพี่เบิร์ตเผื่อจะกินต่อนะคะ
ข้าวคลุกกะปิคุณผู้ชมชอบไหมคะ
ข้าวคลุกกะปิเครื่องเคียงแน่นนะจ๊ะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะหมูหวานกุญเชียงมะม่วงสดพริกขี้หนูสวน
ท็อปปิ้งด้วยอะไรนั่นค่ะไข่หวานไข่เจียวนะคะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะจ๊ะสามชั้นทอดงาโอ้มากันแบบนี้
โอ้โหลาปากเลยนะสามชั้นทอดงาสามชั้นทอดพริกแกงหมูกระเทียมโอ้
สารพัดเมนูอย่าให้อ่านตอนนี้น่าจะไม่จบในวันนี้นะคะ
เพราะเยอะมากเลยเอาไปคุยกับเจ้าของร้านเลยละกัน
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณรังสรรใจแสนอายุห้าสิบสามปีค่ะ
บอกว่าเดิมทีเดียวคุณนักข่าวผมเนี่ยเปิดร้านเขียนป้ายโฆษณา
ไม่ได้ขายอาหารนะจ๊ะแต่ คุณแม่เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็เสียดายไงสูตรต่างที่คุณแม่ขายมาอย่างต่อเนื่องเลย
คือทำขายเนี่ยก็เสียดายไงสูตรเคล็ดลับความอร่อยต่าง
ของคุณแม่กิมขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้วสูตรโบราณทั้งนั้น
คนในพื้นที่คนในอำเภอรู้ดีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นข้าวคลุกกะปิ
แล้วก็ผัดไทยทีเด็ดภูทรคนในพื้นที่ชอบมากเลย
ก็เลยเอาล่ะเสียดายสูตรก็เลยอะเอาทำขายทำขายค่ะ
ก็เลยไม่มีการเปิดร้านเขียนป้ายโฆษณาตอนนี้มาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ผัดไทยแล้วก็ข้าวคลุกกะปิแบบเต็มตัวแล้วนะคะ
และที่สำคัญสำคัญตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
โควิดระบาดบางร้านบอกว่าโอ๊ยรายได้ตกรายได้ตก
นี่ค่ะสวนกระแส ขายดีกว่าเดิมอีก
โทรสั่งแล้วก็เดี๋ยวมาเอานะก็มาเอาจ่ายตังค์แล้วก็กลับไปกินที่บ้านค่ะ
ร้านนายอค่ะคุณผู้ชมเปิดให้บริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามนะคะ
ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการช่วงนี้โควิดระบาดก็จะเน้นขายใส่ถุงกลับบ้านนะจ๊ะ
อาจจะต้องรอคิวนิดนึงเพราะขายดีจริงสรุปพี่เลือกได้ยังคะ
ไม่ต้องเลือกฮะทานหมดเลย สรุปพี่เลือกไหมคะ?
เกาเหลาเอ็นเครื่องในพิเศษครับ